คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะ
ในพื้นที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
มีวัยรุ่นเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาหกคัน
แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนกับมาซิ่งรถจักรยานยนต์กันนี่แหละ
อยู่ดีดีมีรถจักรยานยนต์มาอีกคันนึงนะคะมากันสอง
คนทีนี้ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วมาประกบแล้วก็ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
อ่าคือเด็กแว้นเนี่ยเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะอืมจับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นเจ้าหน้าที่อบตละหารครับเขาบอกว่ามันทนไม่ไหวอะ
แว้นกันบ่อยมากจริงสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ดื่มเหล้าย้อมใจชวนเพื่อนไปตระเวนหาเด็กแว้น
แล้วเจอแว้นจริงเลยยิงใส่เลยเนี่ยค่ะ

เนี่ยดูสิ เมื่อช่วงตีหนึ่งนะคะ
ตำรวจสพอำเภอจตุรัสไปตรวจสอบค่ะ
มีวัยรุ่นถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสายชัยภูมิศรีคิ้ว
ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ร้อยห้านะคะ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชายภูมิอะค่ะ
นายสารวุฒิสอนกอกอายุยี่สิบห้าปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ถูกยิงที่ขมับขวาทะลุท้ายทอยซ้าย

จากการตรวจสอบมีวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบเก้าปี

แล้วก็จากการสอบถามจากเพื่อนที่ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายสารวุฒิอายุยี่สิบห้าปีผู้ตายคนนี้
เพื่อนไปไปกันหกคนขี่รถจักรยานยนต์กันไป
จากบ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสชัยภูมินะคะเขาบอกว่าก็ไปขี่รถจักรยานยนต์เล่นหาของกินในตัวเมืองชัยภูมิ อืม
พอมาถึงจุดนี้ก็จอดรถกันข้างทางรอเพื่อน
ให้ขี่ตามกันมามาสมทบกันอีก

ใช่รออีกรอมากันอีก
สักพักค่ะมีคนร้ายมากันสองคนนะคะ
รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา มาจอดข้างๆแล้วถามวัยรุ่นกลุ่มนี้ว่า
มารอเพื่อนใช่ไหม ถามเสร็จปุ๊บคนซ้อนท้ายลงจากรถชักปืนมา
ยิงใส่เลยอะ ยิงใส่นายสารวุฒิล้มลงเสียชีวิตจมกองเลือด
อยู่กลางถนนนะคะแล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยาน

แล้วไปเจอกลุ่มคู่อลิที่ไหนครับ?
เขาชี้มาหาผมเลยครับ

แล้วอยู่ดีทำไมเขาเข้ามาทำร้ายเรา ไม่รู้ครับ เขา

เราไหมครับ ก็แค่ถามว่ารอเพื่อนเลย เข้ามากี่คนครับ
มาสองคนแล้วเขาใช้อาวุธปืน พกมาชักออกมายิง
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพ.

คนร้ายก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ มีกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ครับ
นะคะใกล้กับจุดเกิดเหตุบันทึกภาพชายต้องสงสัยเอาไว้
ได้สองคนคือนายอภิเชษฐาสิมมาอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้เป็น
เจ้าหน้าที่อบตละหารนะคะและนายธนพลจันน้ำใสอายุ
ยี่สิบห้าปีคนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็อยู่แถวนั้น
ล่ะค่ะไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำ
ที่โรงพักค่ะ จากการสอบปากคำนายอภิเชษนะครับซึ่งเป็น
เจ้าหน้าที่อบตละหารที่สุดแล้วนายอภิเชษก็ยอมรับ
สารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุยิงเขาตายจริง นี่ฮะนาย
พิเชษนะครับบอกว่านายสารวุฒิผู้ตายกับเพื่อนเนี่ย
นัดรวมกลุ่มแข่งจักรยานยนต์กันแทบทุกคืน ตั้งแต่
หมู่บ้านโคกแพงพวยอำเภอจตุรัสไปจนถึงรอยต่อหมู่
บ้านไร่ลำชีตำบลกระฮาดอำเภอเนินสง่าสร้างความ
เดือดร้อนรำคาญให้กับตัวเองแล้วก็ชาวบ้านที่มีบ้าน
อาศัยอยู่ติดถนนเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมาเคยแจ้งตำรวจ
ตักเตือนมาแล้วหลายครั้งก็ยังไม่ยอมหยุดล่าสุดนาย
พิเชษบอกว่าลูกสาวของเขาป่วยนอนไม่หลับเพราะเสียง
แข่งรถจักรยานยนต์ดังรบกวนด้วยความแค้นใจก็เลย
ดื่มเหล้าย้อมใจแล้วคว้าปืนชวนนายธนพลขี่จักรยาน
ยนต์ออกตามหาจนเจอกลุ่มของนายสารวุฒิแล้วก็ก่อ

มาแข่งรถหน้าบ้านผมทุกวันทุกคืนเลยครับพอตำรวจมาเขาก็ไป พอตำรวจไปเขาก็มาผมก็ไม่
ได้หลับไม่ได้นอนครับแล้วลูกผมป่วยไม่สบายทุกแทบทุกวันเลย หน้าบ้านผมเลยครับเขาไปเบิ้ลออกตัวตรงนั้นเลยครับหลังมอบ้านโคกแปงกวย บ้านอยู่แถวนั้นเหรอ
ปั๊มแล้วจากปั๊มก็บิดจากปั๊มมาแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่หน้าบ้านผม แล้วแล้วเราไม่ได้มีการ ไม่ไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคย
มีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนครับผมมันเมื่อคืนนี้ไม่รู้เป็นอะไรผมโมโหมากครับผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงครับกลางวัน
ก็ต้องมาทำงานครับ ผมทำงานที่ คลองสอนรหัสครับ ทำอะไรทำงานที่ไหน หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำตัวไปตรวจค้นหาของกลางที่บ้านพักนะฮะแล้วก็
คือเรื่องนี้มันมองได้สองมุมนะ คือมุมหนึ่งก็คือเอาละ
คุณรำคาญคุณเดือดร้อนแต่ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงเขาตายนะคะ
แต่อีกมุมหนึ่งบรรดาเด็กแว้นทั้งหลายที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านเนี่ย
อย่าไปคิดว่าจะทำอะไรยังไงก็ได้
ถึงเวลาคนที่เขาทนไม่ไหวเนี่ยมันขีดสุดจริงเนี่ยถูกยิงตายเอาง่ายได้
ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ฝากตำรวจในพื้นที่แล้วค่ะสอดส่องดูหน่อย
อาจจะต้องเฝ้าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมเหมือนเขาบอกตำรวจไปมันก็มาตำรวจมาเขาก็ไปอย่างเงี้ยแว้น
เสียกำลังพลอีกให้เจ้าหน้าที่เขาไปทำอะไรที่ประชาชนโดยรวมเขาได้ประโยชน์มากกว่านี้เถอะ
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยไอ้พวกเด็กแว้นทั้งหลาย